คุณผู้ชมฮะหากรับประทานอาหารอะไรอยู่นะครับ
เราก็ขออภัยถ้าต้องเล่าเรื่องนี้ นะฮะ ใช่
เพราะคนที่ซื้ออาหารกล่องนี้มาแล้วเจอเนี่ย

ตอนแม่ค้าตักข้าวตักไข่โปะเนี่ย

คุณนี่คืออะไร ลูกหนู
นี่เบอร์ไบร์ทคุณก็บอกไปเลยใช่ไหม
นี่อุตส่าห์เบอร์ไว้แต่คือลูกหนูทั้งตัวนะคุณ

คุณผู้ชมดูปากผมนะเพราะคนโพสต์ก็โพสต์ไว้แบบนี้คุณ
บอกว่านี่กูตาบอดหรือยังไง
หรือว่าคนตักข้าวใส่กล่องตาบอดหรือไง
เห็นเป็นมะเขือเทศหรือเปล่า

อวสารอาหารเย็นของเธอเลย

งงใจตาของฉันเนี่ย

มองชัดอีกทีอาเจียนพุ่งเลยเรียกเพื่อนมาดู
แล้วก็ถามว่ามึงแกล้งกูกันทำไมอะไรแบบนี้
เพื่อนก็บอกว่าก็ไม่ได้แกล้ง
แล้วเธอบอกว่าพอเธอเปิดไข่ออกมาเนี่ยเปิดไข่เจียวออกมาเนี่ย
มันคือหนูตัวเป็นๆลูกหนูลูกหนูแรกคลอดแรกเกิด นะมันอยู่ในกล่องนี้
และทีนี้ก็โพสต์ต่อบอกว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ
ที่ร้านตักข้าวใส่กล่องแล้วก็เอาไข่เจียวโปะหน้าข้าวมา

มันก็ไม่แน่เพราะขนาดคนที่กินเขาบอกว่าตอนแรกเขาก็ตักกินไป

คนโพสต์บอกว่าหรือทางร้านจะไม่ทันเห็น
ก็เหมือนกับที่ฉันกินข้าวแบบไม่ทันดูเหมือน

ขนลุกกันแบบทั่วเลยนะ
และตั้งคำถามกันว่าเหตุการณ์เช่นนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะ

แม่ค้าที่ร้านอาหารไม่รักษาความสะอาดหรือดูให้ดีก่อนหรือเปล่า
และตักข้าวและโปะไข่เจียวแล้วทำไมไม่เห็นลูกหนู

ถ้ามาเปรียบเทียบกับการอยู่ในกล่องข้าวเนี่ย

หรือบางคนก็บอกแนะนำให้ไปที่ร้านเลยกลับไปหาแม่ค้าเลย
บางคนบอกคนโพสต์สร้างเรื่องหรือเปล่า

ต่อมาทางผู้โพสต์ได้ออกมาเปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ
บอกว่าโพสต์นี้เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องสยองที่เจอจริง
แท็กเจอหนูในกล่องข้าวจริง
หนูสดวางอยู่บนข้าวมีไข่เจียวโปะมาแล้ว
และได้มีการพูดคุยกับทางร้านแล้ว
โดยทางร้านเขาบอกว่าเขาก็ไม่เห็นจริง
ว่าลูกหนูมาอยู่ในกล่องข้าวได้ยังไง
พร้อมเอาเงินค่าข้าวมาคืนให้

เพราะมันอาจเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้
หรือเรื่องที่ทางร้านก็ไม่ได้ตั้งใจก็ได้
เขาก็ขอโทษยกมือไหว้เราหลายครั้ง
และร้องไห้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ฟังเธอโพสต์หน่อยนะ คือทุกคนสามารถที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะคะ ก็ใช้วิจารณญาณ เนาะในการอ่านแล้วก็
มนะคะ ใครที่แสดงความคิดเห็นจะเชื่อไม่เชื่ออย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ เรื่องราวต่างๆที่โพสต์เข้าไปใน Facebook เนี่ยปุ๊กแค่อยากให้เป็นอุทาหรณ์น่ะคือใครจะไปรู้ว่าข้าวที่เรากำลังกินอยู่อะมันจะเจออะไรแบบนี้

เขาขอโทษเขาเสียใจนะคะ
อันนี้ก็ต้องฝากด้วยนะทางร้านค้านะ

ในสินค้าที่ขายให้กับลูกค้านะครับ